คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งคลิปที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
คือหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราชอย่างตำรวจ

ตำรวจนายนี้ยังต้องจับงูเหลือมด้วยค่ะ
เพราะว่ามันเลื้อยเข้าไปในร้านขายรองเท้าของชาวบ้าน
เนี่ยคุณ แล้วดูสิตัวยาวจริงค่ะ

มันจะใส่ตรงไหนได้ล่ะคุณ มันไม่มีขา
นี่แหละคือเจ้างูเนี่ยนะคะมันก็เข้ามาในร้านขายรองเท้า

บอกว่าหูนี่ช่วยหน่อยเถอะงูมันตัวใหญ่มากเลย

นำงูเหลือมความยาวน่าจะสองเมตรกว่านะ

ใช่แล้วงูเองมันก็ไม่ได้ว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นไงคุณ
มันก็อ้าปากขู่อยู่ตลอดเวลานะคะ

คือก็ต้องใช้ความพยายามกันอยู่พอสมควรเลยล่ะค่ะ

ใช่ยาวกว่าแล้วแรงเยอะมากนะคะ
ถูกต้องทีนี้พอใช้เวลาอยู่สักพักนึงเนี่ย
ก็สามารถจับเจ้างูลงในกระสอบได้
เดี๋ยวขอดูภาพเต็มหน่อยละกันนะคะ ครับ

สุดท้ายเนี่ยก็เรียบร้อยนะคะ

นี้แชร์ไปเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบเอ๊ะตำรวจนายนี้คือใครยังไงนะ
ปรากฏว่าตำรวจนายนี้ประจำการอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรตากใบ
ที่จังหวัดนราธิวาสพอคลิปแชร์ไปเนี่ยคนก็ชมคุณตำรวจเลย
บอกว่าเนี่ยตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างเลย
เวลาที่เขาจับงูได้แบบนี้เขาเอาไปไหนต่อ
เอาไปไหนฮะ บอกว่าเอาไปส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติ คือก็ไม่ได้เอาไปฆ่าไปแกล้งอะไรนะคะ
ส่วนคนที่โพสต์เฟซบุ๊กก็บอกว่า
โอ้โหเวลาจะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุอะไรก็ตามเนี่ย
งูเข้าบ้านผัวเมียทะเลาะกันรถชนเสียคือติดต่อตำรวจไทยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถึงบอกไงไม่ได้จับผู้ร้ายอย่างเดียว
ต้องคอยทำทุกอย่างทุกหน้าที่จริงนะคะ
ก็เป็นผู้ดูแลประชาชนนะ

คือประชาชนคิดอะไรไม่ออกก็โทรไป๑เก้าหนึ่งแล้วครับ